หนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ระทึกเมื่อคืนนี้
วัวสองตัวมันหลุดออกมาคุณ
แล้วมันมาอยู่ตรงถนนอยู่ตรงตลาดหน้าสถานีรถไฟลำปาง

ตำรวจมาถึงนะเจ้าหน้าที่มาถึงพยายามจะล้อมจับวัว
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่วัวเนี่ยมันสะบัดแล้วเหมือนจะควิดตำรวจ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูช็อตนี้หน่อยตำรวจเนี่ยหงายหลังขาชี้ฟ้าเลยค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาก็ล้อมจะจับวัวอยู่เนี่ย
มันไม่ให้จับง่ายนะฮะมันเดินวนไปเวียนมา
แต่อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในอาการคุ้มคลั่งมากฮะ
เดี๋ยวดูจังหวะวิ่งจังหวะวิ่งเนี่ยฮะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะเขาก็พยายามจะล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็จะจับมันอะ
แต่ว่าท้ายที่สุดนะมันมีจังหวะที่วัวมันสะบัด แล้วเจ้าหน้าที่จับไม่ได้
ตำรวจเนี่ยล้มเลยค่ะโอ้ยหัวเนี่ยเกือบกระแทกพื้น

มาสองตัวค่ะตัวผู้กับตัวเมียนี่แหละ
ทีนี้ในจังหวะนี้นี่คุณผู้ชม
เกือบฟาดตรงขอบทางนั่นนะคะชาวบ้านเนี่ยนะ
เขาก็แตกตื่นกันตรงนั้นเพราะว่าวัวเนี่ยมันหลุดออกมาที่บริเวณหน้า
ผัดไทยนักมวยอยู่ใกล้กับตลาดหน้าสถานีรถไฟลำปาง
แล้วตอนที่ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ไม่กล้าเข้าไปไง
เขาก็ประสานกู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปาง
แล้วก็ตำรวจให้มาช่วยจับวัว
ทีนี้จังหวะตอนที่คุณผู้ชมเห็นนะคะโอ้โหพยายามแล้วแต่ว่าแรงวัวมันเยอะไง
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นมา
ทีนี้ตำรวจถามว่าเจ็บไหมไม่ได้เจ็บอะไรมาก

หลังจากนั้นเนี่ยวัวมันวิ่งไปไปอีกประมาณสองร้อยกว่าเมตร
เกือบจะไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของน้องนักเรียนที่เขาขี่กันมาสองคน
คือลักษณะวัวเนี่ยมันมาตัดหน้ารถน้องเขาก็หักหลบ
ทำให้รถล้มบังโครนหน้ารถแตกเลย
น้องนักเรียนสองคนบนรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

จะไปไหนอะ แล้วก็วัวมันอยู่ตรงไหนนะ ผมจะกลับบ้านเนี่ยแหละครับ วัวอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็วิ่งออกมาเลย ชนเราเลย มอเตอร์ไซค์ล้มเลย ไม่ไม่ได้ชนผมมาขับมาสามสี่สี่สิบแล้ววัวตัดหน้าแล้วก็ชนกัน ใช่ ผมผมแค่ตรงนี้ที่หักหักรถอะครับ อ๋อชนกัน เราเจ็บตรงไหนบ้างครับ อ๋อที่หักรถ นี่จังหวะนี้ค่ะ
คือจริงตอนแรกเราก็คิดว่าวัวมันไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของน้องหรือเปล่า

ผมก็หักหลบแล้วก็เนี่ยค่ะรถล้มบางคนหน้าแตก
น้องสองคนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้ค่ะจุดที่เกิดเหตุมันอยู่หน้าร้านผัดไทยนักมวย
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นนักมวยเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเอาเดี๋ยวฟังคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ก็พอดีนั่งอยู่ที่ร้าน ผัดไทยไข้มวย
ผัดไทยขโมยก็มีวัววิ่งมาสองตัววิ่งผ่าน
ข้างทางรถไฟไปก็วิ่งไปก็ไปชนเด็ก
ก็ตกใจหน่อยทุกคน

มันอยู่ในเมืองเหรอเนาะ อยู่ในเมืองครับอยู่ในเขตเมือง
คนจะรอขึ้นรถไฟก็แตกตื่นสิคะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็พยายามรวมถึงกู้ภัยพยายามต้อนวัวทั้งสองตัว

้อนไปที่หลังตลาดรถไฟจนประมาณสักผ่านไปครึ่งชั่วโมง
มีคนมาคนมาเนี่ยเป็นใครเขาเป็นเจ้าของร้านคาแคร์
อยู่ตรงสี่แยกดอนปานห่างจากจุดที่เจอวัวประมาณหนึ่งกิโลค่ะคุณผู้ชม
คนที่เขามาแสดงตัวนี่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของวัว
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยซื้อวัวสองตัวนี้มาเลี้ยงได้ปีกว่าแล้ว
แล้วตอนเย็นวัวมันแอบกระโดดข้ามรั้วลวดหนามออกมา
ผมก็ตามหาสิจนรู้ว่าโอ้มันมาอยู่ตรงตลาดรถไฟตรงนี้เอง
ทีนี้ก็เอาเชือกมามัดได้สำเร็จนะคะ
แล้วเจ้าของวัวถามว่าอ้าวแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บที่ที่ล้ม
เจ้าของวัวทำยังไงก็รับผิดชอบ
ยินดีที่จะดูแลค่าเสียหายของรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็เยียวยาเด็กนักเรียนทั้งสองคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
สุดท้ายเจ้าของวัวมาจับได้เรียบร้อยนะ